มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไม่แน่นะคุณจุธารัฐเดี๋ยวพออ่านข่าวไปเรื่อย
โดยเฉพาะในเบรกนี้คุณจุธารัฐอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้

พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาสลากแพงกันก่อน
เพราะกองสลากเขาก็มีการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ
รวมชุดเองแบบสองใบจัดจำหน่ายเองแล้ว
ก็ปรากฏว่ายังมีคนขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
มีการจับมีการปรับไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
บอก๓เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งมีนาคม
ที่เราเริ่มขายสลากชุดรวมเองมันไม่ได้ผลหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยต้องหาวิธีการแก้ปัญหาสลากแพงกันต่อนะครับ

คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยนะครับ
หลังจากได้ทดลองทำสลากชุดสองใบ
เพื่อแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคามาครบสามเดือนแล้ว
พบว่ายังแก้ปัญหาได้ไม่น่าพอใจ
คือแก้ได้ส่วนหนึ่งแหละแต่ยังไม่น่าพอใจนักนะครับ
ดังนั้นในการประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดือนมิถุนายนนี้โดยมีประธานคณะกรรมการคนใหม่
ก็คือนายพัชระอนันตสินอธิบดีกรมสรรพสามิตร
ก็จะมีการพิจารณาประเมินผลการทำสลากชุดในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมา
รวมทั้งการจัดหามาตรการใหม่เพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทบทวนมาตรการการพิมพ์สลากคละเลข

จากเดิมที่มีการรวมเลขเฉพาะสลากซื้อจอง ห้าสิบเจ็ด ล้านฉบับ
ทีนี้นะครับก็อาจจะนำสลากทั้ง เก้าสิบ ล้านฉบับนี้แหละฮะ
มาทำเป็นสลากรวมชุดซะเลยแล้วก็พิมพ์แบบคละเลขทั้งหมด
อีกมาตรการหนึ่งอาจจะมีการนำสลาก
โคต้าถาวรที่ขายให้แก่องค์กรการกุศล
มูลที่อีก สามสิบสาม ล้านใบมาทำด้วยนะครับ ค่ะ
อกจากนี้สำนักงานสลากอาจจะทำสลากรวมชุดเป็นชุดใหญ่มากขึ้น
แต่ก่อนบอกว่ารวมเองสองใบคนซื้อก็บอกโอ้โหแค่สองใบเอง
ใบถูกเท่าไหร่เองคุณก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้อยากจะให้เป็นชุดใหญ่
จะมีการพิจารณาว่าจะปรับเปลี่ยน
เป็นการสลากรวมชุดทั้งชุดสามใบ

เพื่อเป็นการรองรับความต้องการของประชาชน
หรือวิธีสุดท้ายอาจจะใช้มาตรการสลากชุดสองใบ
แล้วก็พิมพ์คละเลขแบบเดิมโดยไม่เปลี่ยนแปลง

ทั้งนี้การพิจารณาทำสลากรวมชุดใหญ่
จะต้องดูผลกระทบต่างที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย
เช่นหากมีการรวมชุดเป็นสามใบห้าใบชุดใหญ่
จะทำให้ประชาชนหาซื้อสลากใบเดียวยากขึ้นหรือเปล่า
หรืออาจจะทำให้ชุดใหญ่เนี่ยมันอัพราคาแพงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
จากเคยแบบว่าจริงต้องสมมุติห้าใบก็เท่าไหร่ฮะ
เคยอัพกันไปเป็นห้าใบห้าร้อย
ทีนี้ห้าใบเดี๋ยวไม่ใช่เป็นใบละร้อยกว่า
อีกเป็นพันหนึ่งเดี๋ยวก็จะหนักไปกันใหญ่เลยนะครับ
ส่วนสถานการณ์การจำหน่ายสลากงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน
ปรากฏว่าเลขเด็ดที่ขายดีจนเกลี้ยงแผง
ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับเลขของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นะครับ
โดยเจ๊หวานเจ๊ที่ขายแผงจากอำเภอวังสะพุง
เดินทางมาขายแผงค้าสลากที่สวนสาธารณะอบตเต่างอย
ที่สกลนครนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งของรูปปั้นพญาเต่า
ใหญ่ที่สุดในโลกและมีคนมากราบไหว้กันเยอะ
บอกว่าเลขวันเกิดวันอสัญกรรมและอายุของพลเอกเปรมมาแรงครับ
แผงขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ที่ผ่านมาวันถึงแก่อศัลยกรรมนะครับ
จากการสำรวจพบว่าผู้ค้าสลากในหลายพื้นที่ก็พร้อมใจกัน

เพิ่มราคาจำหน่ายสลากที่มีตัวเลขดังกล่าวถึงใบละ สองร้อย บาท

แม้ที่ผ่านมาจะมีการประกาศเพิ่มโทษผู้ค้าสลากเกินราคาจากเดิม

เป็นปรับหนักขึ้นคือ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ตาม
แต่ยังมีการค้าสลากเกินราคากันอยู่โดยเฉพาะกับเลขเด็ดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ดูคุณสืบสกุลบอกว่าเลขวันเกิดใช่ไหม
พลเอกเปรมเกิด ยี่สิบหก สิงหา ใช่ครับ
แล้วก็วันอสัญกรรม ยี่สิบหก พฤษภา
สองห้าหกสอง คนก็มองว่าเป็นตัวเลขวันเดียวกันนะฮะ
วันเกิดกับวันอศัลยกรรมนะครับ